สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมค่ะจากอินเดียมาไทยก็ไกลอยู่ค่ะ
แต่พายุไซโครนที่กำลังจะพัดขึ้นฝั่งของประเทศอินเดีย
ได้ส่งผลกระทบทางอ้อมนะคะทำให้ประเทศไทยของเรา
จะมีฝนตกหนักตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
จากการตรวจสอบค่ะเราพบว่าภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะ
มีฝนฟ้าขนองร้อยละสี่สิบถึงเจ็ดสิบของพื้นที่
อิทธิพลของร่องมรสุมฝนที่พาดผ่าน
จุดใดไม่มีฝนอากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวค่ะ
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกค่ะ

มรสุมฝนประจำฤดูกำลังแรงค่ะ
จุดใดมีฝนคลื่นสูงกว่าสองเมตรค่ะ

เพราะมีฝนตกหนักคลื่นลมแรง สามถึงสี่ เมตร

เรือเล็กงดออกจากฝั่งทั้งสัปดาห์ค่ะ

ปิดท้ายกันที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ

ร้อยละ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่

เพื่อไม่ให้ฝนมาเป็นอุปสรรคค่ะ

เพราะว่ามีนักวิ่งมาลาทอนเนี่ยขึ้นไปบนเขา
แล้วก็เสียชีวิตไปกว่า ยี่สิบ ราย

มีทิวเขาที่สลับซับซ้อนนะคะ